เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองเรานำเสนอข่าวว่า
คนขับรถเมย์เป็นรถเมมินิบัสนะคะรวมทั้งกระเป๋า

แล้วใช้หมวกกันน็อกเนี่ยนะทุบไปที่ผู้หญิงด้วย
เทียมซึ่งเขามากับแฟนเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถเมคันนี้มาเป็นรถเมษายสิบสอง
เนี่ยค่ะแล้วก็มีคนถ่าย กันน็อกทั้งทุบทั้งฟาด
ไม่ยั้งเลยนะคะ ผู้หญิงก็พยายามห้ามเหมือนกันนะ
แต่ว่าสองคนนั้นเขาเป็นพี่น้องกันไงเขาเป็นคนขับแล้วก็กระเป๋ารถเมย
เขาก็ยังรุมทำร้ายเนี่ยค่ะทั้งเตะทั้งต่อย
แล้วก็ใช้หมวกกันน็อกฟาดลงไปอีกทีหนึ่ง
คลิปนี้แชร์ในโลกออนไลน์คนเห็นคนวิพากษ์วิจารณ์เลย
ผู้ชายทำกับผู้หญิงวิจารณ์ในธรรมนองนี้นะคะ
ประมาณนี้นะคะทีนี้เราได้มาพูดคุยกับหญิงสาวทั้งสองคน
ซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปซึ่งเธอก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

กับแฟนขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ก็คือห้วยขวางปากคลองตลาด

ขับมาจี้ท้ายรถก่อนแล้วก็บีบแตร่
ใส่ปีนเธอมองว่า

ก็ไม่ยอมแซงก็ตามอยู่แบบนั้นแล้วก็บีบแตร

สิคะทีนี้จอดเทียบกันเลย

พี่จะขับรถจี้ตูดหนูทำไม

ถามแบบนี้ แล้วตอบว่า

มาตอบว่ารีบไปตายมั้ง

ประโยคนี้แหละค่ะงั้นพี่ก็ไปตายสิ
เท่านั้นแหละทั้งคนขับรถเมย
กระเป๋ารถเมย์เปิดประตู

ฝ่ายผู้หญิงมีการชูนิ้วกลาง
ให้ก่อนชูนิ้วกลางก็เป็นความหมาย

ด่าทอบุพการีของคนขับรถเมย์อันนี้เธอยืนยันไม่เป็นความจริงค่ะฟังเสียงของเธอค่ะ แต่มีคันที่เรามีมีเรื่องกันเนี่ยค่ะคือเขาขับจี้ตูดมาแล้วก็บีบแต่ไล่

มารถไปชูนิ้วให้ได้อยู่แล้ว เธอยืนยันนะไม่ได้ท้าทายไม่ได้ชูนิ้วกลางไม่ได้ทุบรถอะไรต่างๆนี่นะคะ
ทีนี้อันนี้เป็นฝั่งของผู้หญิงทั้งสองคนที่ถูกทำร้ายตามปรากฏในคลิป เราต้องฟังสองฝั่งนะ
เราไปพูดคุยกับทั้งคนขับและก็กระเป๋ารถเมคันนี้นะคะเขาเป็นพี่น้องกัน
เขาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นผู้หญิง
หากรู้ไม่ทำแน่นอนแล้วก็เปิดเผยถึงสาเหตุ
เกิดจากการด่าทอกันไปกันมาทำให้บันดาลโทษะและส่วนหนึ่งมาจากความเครียด
เขาบอกเขามีความเครียดด้วยตอนนั้นเครียดบอกเงินไม่พอจ่ายค่าเช่ารถ
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบลงไปทำร้ายร่างกายทั้งนี้นะคะ
สองพี่น้องรถเมย์ร่วมบริการสองคนนี้เขายืนยันจะเข้ามอบตัวต่อตำรวจที่สนพญาไท
วันที่สิบหกมิถุนายนก็คือพรุ่งนี้ไปตั้งแต่เช้าเลยเก้าโมงเช้า
เพราะก่อนหน้านี้มีการติดต่อไปที่บริษัทบริษัทบอกว่าหลังจากเกิดเหตุมีคลิปออกมา
เขาไม่อยู่ไปต่างจังหวัดแต่ตอนนี้เขาติดต่อกลับมาแล้วนะคะ
จะมอบตัวกับตำรวจที่สนพญาไทพรุ่งนี้เก้าโมงนะคะแล้วก็ยืนยันกับทีมข่าวของเราบอกว่า
หากพบกับคู่กรณียินดีจะไหว้ขอขมากับสิ่งที่ได้ทำลงไปค่ะ ส่วนทางด้านของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็คือนายสุกรีจารุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
บอกกรณีที่เกิดขึ้นต้องแบ่งออกเป็นสองประเด็นแบบนี้ค่ะ
ประเด็นแรกคือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย อันนี้เป็นคดีอาญานะคะ
โดยผู้เสียหายได้แจ้งความไว้แล้วที่สนพญาไทในส่วนนี้จะเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนที่สองซึ่งเกี่ยวกับพอท่านนี้ท่านบอกว่า
ก็คือกรมการขนส่งทางบกที่ดูแลรถเมย์ก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนคดีละหุโทษ
ซึ่งเมื่อดูตามคลิปแล้วเป็นเรื่องของการแสดงกิริยาไม่เหมาะสม
เบื้องต้นอาจจะมีการพิจารณาลงโทษด้วยการปรับประมาณ ห้าพัน บาท
ใบอนุญาตขับรถอย่างต่ำหนึ่งเดือน

หลักสูตรการให้บริการที่ดีและมารยาทในการให้บริการ
กรมการขนส่งทางบกสามชั่วโมง

อาจจะอบรมหลายรอบก็ได้แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนข้อที่จริงอีกครั้ง
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการประสานงานกับผู้ประกอบการ
ในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมารายงานตัวต่อไปค่ะ